ไม่พูดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าขึ้นหน้าหนึ่งค่ะ

คู่ร้างชาคริสแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ
เราฟังวุ้นเส้นไปแล้วค่ะคราวนี้มาฟังชาคริตบ้าง
ว่าที่เลิกกันเหตุผลเพราะอะไรค่ะ
ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่เจ็บปวดเลิกทั้งที่ยังรักบอกเลยคุณ

เจ็บมากพ่อม่ายป้ายแดงชาคริสแย้มนามเปิดใจครั้งแรกเลยค่ะ
ถึงสถานะที่ต้องเปลี่ยนสถานะจากคู่ชีวิตมาเป็นเพียงเพื่อน
กับอดีตภรรยาวุ้นเส้นวิริธิภาค่ะ
เป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระความรับผิดชอบส่วนตัวค่ะ
จนทำให้ไม่มีเวลาใช้ชีวิตคู่เท่าที่ควรนะคะ
หลังจากพยายามประคับประคองใช้ชีวิตรักกันมาร่วมปีเลย
แต่ว่าเหตุการณ์ต่างค่ะทำให้ทุกอย่างยากขึ้น
จึงตัดสินใจจากกันด้วยดีนั่นเองค่ะ
โดยพระเอกหนุ่มนะคะยืนยันค่ะว่าไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สาม
สาวทุกคนที่ตกเป็นข่าวนั้นก็แค่พี่น้องที่รู้จักกันเท่านั้นค่ะ
รวมถึงปฏิเสธข่าวทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาด้วยนะคะ

อีกทั้งไม่คิดจะหาใครใหม่ในตอนนี้
แล้วก็ยังรักแล้วก็คิดถึงวุ้นเส้นอยู่ตลอดด้วยค่ะ

แต่ว่าด้วยขนาดตรงนั้นปุ๊บ
ด้วยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ให้ทุกอย่างมันยากไปหมดเนาะ
สุดท้ายมันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่ทะเลาะกัน

คงเป็นเรื่องของของเส้นทาง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการกับสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากกว่า
ทำลงทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างนี้
จะบ้าเหรอ เออ
นึกออกว่าแต่ว่าเราก็ก็ไม่รู้ว่า
ก็อยู่ดีผมก็ งงไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย

ไม่มีครับไม่มีครับมันเร็วเกินไป

รุ่นน้องครับเราก็ไม่มีอะไรเขาก็มากินข้าวที่ร้าน
คือผมถ่ายรูปกับคนเยอะมากแล้ววันหนึ่งผมถ่ายคนไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยนะ
วิวอยู่แล้วครับก็ก็อย่างที่บอกแหละมันก็เป็นห่วง
เป็นห่วงแล้วก็คิดถึง อยู่ตลอดแหละ
มันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่อยู่ดีปุ๊บปั๊บมันจะนะครับเป็นอะไรที่อยู่ดีเอ้า

คือมันมันไม่ได้หรอกเพราะเขาก็อยู่ในใจเราอยู่ตลอด เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีก แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีก